ส่วนกรณีที่ป้ามาลัยนะคะเป็นคดีดังเลย
ป้ามาลัยเป็นชาวบ้านอยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ
เอายาบ้าของกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่เอาไปเผา
เพราะว่าป้ามาลัยให้เหตุผลว่าก่อนหน้านี้
สามีของป้ามาลัยถูกจับในคดีค้ายาเสพติด
ก็เลยอยากจะเผาทำลายมันไปซะเนี่ยนะคะ
แล้วกลุ่มเอเย่นยาบ้าเขารู้เรื่องนี้
เขาก็เลยจับตัวป้ามาลัยไปแล้วเผาป้ามาลัยทั้งเป็น
แต่นี่คือช่วงที่ป้ามาลัยหนีออกมาได้จากจุดที่ถูกเผาก็คือขนำ

พอป้ามาลัยหนีมาป้าก็เอาผ้าเช็ดตัวสีขาวคลุมไว้
เพราะว่าบาดแผลจากการถูกไหม้มันค่อนข้างปวดแสบปวดร้อนนะ
แล้วก็วิ่งหนีมาที่จุดนี้มานอนอยู่ที่หลังรถกระบะ

กลุ่มผู้ก่อเหตุมีทั้งหมดห้าคน
ก่อนหน้านี้ควบคุมตัวไปได้แล้วสี่คน
เหลือคนเดียวซึ่งเป็นตัวการสำคัญด้วย
ก็คือเป็นคนที่ลงมือจุดไฟเผาป้ามาลัย
ล่าสุดค่ะตำรวจจับกลุ่มตัวคนร้ายคนสุดท้ายนี้ได้แล้ว
ชื่อว่านายยงยุทธ์ชุมประมาณอายุยี่สิบหกปีนะคะ
ถูกตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา ควบคุมตัวได้
เป็นการควบคุมตัวกลางดึกที่ผ่านมา
ในขณะที่เปิดห้องพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลประดังเบซาอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
แล้วก็นำตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมเบื้องต้น
ช่วงการสอบสวนเขาให้การภาคเศษ

เขาเอาน้ำมันไปราดแล้วก็จุดไฟขู่
ไม่ได้ตั้งใจจะเผาคือจุดไฟแช็คเฉย
แต่ยังไม่ได้ลงมือเผานะแต่เขาบอกว่าป้ามาลัยนั่นแหละ
ใช้มือปัดไฟแชคเขาแล้วไฟแชคมันก็ตกใส่ป้ามาลัยเอง
ซึ่งน้ำมันท่วมตัวอยู่ก็เลยทำให้ไฟลุกไหม้ป้ามาลัย
เขาให้การแบบนี้แต่อย่างไรก็ตามนะคะ

แล้วนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพสามจุดด้วยกันนะคะ
จุดแรกเป็นบ้านของลูกสาวป้ามาลัยในพื้นที่บ้านเสือผ่าน
เป็นจุดที่กลุ่มนี้เข้าไปรับตัวป้ามาลัยออกมา
จุดที่สองบนสะพานข้ามคลองรหนึ่ง
ซึ่งนำตัวป้ามาลัยมาสอบถามเรื่องยาไอซ์ที่ป้ามาลัยขโมยไป
และเกิดการทำร้ายทุบตีกันที่จุดนี้
และจุดที่สามภายในขนำเกิดเหตุซึ่งนายยงยุทธ
ซึ่งเป็นคนร้ายที่ถูกจับกลุ่มล่าสุด
เป็นคนจุดขออภัยนะคะเอาน้ำมันราด
แล้วจุดไฟเผาป้ามาลัย

มีกำลังเจ้าหน้าที่ทั้งในและนอกเครื่องแบบ

เฉพาะจุดสุดท้ายก็คือขนำจุดเกิดเหตุ
จุดที่เผาเนี่ยมีญาติและชาวบ้าน
รอดูการทำแผนจำนวนมาก
แต่สุดท้ายการทำแผนผ่านไปด้วยดี

ตำรวจควบคุมตัวคนร้ายคนสุดท้าย
ไปที่สพบางกล่ำแถลงข่าว
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งห้าคนเนี่ยนะคะ

แบงค์เป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปี
นางสาวพัทรพรเพชรัตน์อายุยี่สิบเก้าปี
นายสอและจิสวัสดิ์อายุสี่สิบเอ็ดปี
นางจันทิราบินสหอายุ สามสิบหก ปี
และคนสุดท้ายนายยงยุทธ์หรือเป้
ผู้ต้องหาคนสำคัญซึ่งถูกจับกลุ่มล่าสุด
สรุปแล้วคดีนี้ปิดคดีได้สำเร็จ
ส่วนอาการของป้ามาลัยตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะ
แต่ยังคงต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่
ก็ต้องรอให้แผลที่โดนไฟไหม้หายดี
ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมที่จะให้การช่วยเหลือ

และฟื้นฟูสภาพชีวิตของป้ามาลัยให้ดีขึ้นค่ะ